วันนี้มันมีแต่เรื่องไม่แทงกันนะคะ
ไม่ตีกันก็ยิงกัน

ที่เป็นแฟนเก่ากับแฟนใหม่

พยายามจะไปช่วยเคลียร์ให้สุดท้ายเนี่ยไปโดนยิง
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคนที่ตายเนี่ยนะคะเขาชื่อว่าในปาม
ในปามนายพระธาวุฒิสิงห์ชูนะคะอายุยี่สิบสี่ปี
โดนยิงเนี่ยยิงกลางหน้าผากเลยนะหนึ่งแผล
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักสองทุ่มเมื่อวานนี้
แต่เรื่องนี้ตัวละครมันเพียบ
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
คนเสียชีวิตที่ชื่อในปามเนี่ยแล้วมีใครเกี่ยวข้องกับในปามบ้าง
ซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะข้างนะคะในปามผู้เสียชีวิต
คือแฟนสาวชื่อเด็กหญิงพลอย
เด็กหญิงพลอยเนี่ยอายุสิบสี่ปีแถมเธอตั้งคันอยู่ด้วยนะคะ

ตัวผู้ก่อเหตุมือยิงก็คือในหมู
คุณผู้ชมอย่าสับสนนะพลอยเป็นแฟนของปาล์มค่ะ

หมูเกี่ยวอะไรทำไมถึงไปยิงปาล์ม
หมูเป็นแฟนของแจง

ก็แจงเป็นเพื่อนของกิ๊กย้อนกลับไปอีกนะ
กิ๊กเป็นแฟนเก่าของปาล์ม
พี่ปอเข้าใจยัง คือเนี่ยแหละมัน เข้าใจค่ะ

แล้วหมูเหมือนกับไปช่วยเคลียร์ระหว่างแจงกับกิ๊ก
แจงเองก็ออกตัวจะช่วยกิ๊กนั่นแหละนะคะ
เพราะว่ากิ๊กก็เป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทเพื่อนรัก
ก็ปรากฏว่าคุยกับปาไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายหมูแฟนแจงเลยยิงปามซะเลย

อันนี้มันเกิดขึ้นที่พื้นที่ตำบลพรุเตียวอำเภอเขาพนมค่ะ
อย่างที่บอกว่าผู้เสียชีวิตคือในปาม
แล้วล่าสุดตัวมือยิงก็คือในหมู
นายภูรินัทจันประสิทธิ์ค่ะอายุยี่สิบสองปี
มอบตัวแล้วนะค่ะไปมอบตัวกับตำรวจสพเขาพนม
แล้วก็พ่อนี่แหละเป็นคนพาไปมอบตัว
ไปพร้อมอาวุธปืนขนาดจุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุ
ตัวในหมูเบื้องต้นตอนนี้สารภาพแหละ
บอกใช้ปืนยิงจริงแต่ยิงเพราะป้องกันตัว
มันเกิดอะไรขึ้นหมูเล่าแบบนี้บอกว่า
ก็เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กิ๊กที่เป็นแฟนเก่าของปาล์ม

เป็นแฟนเก่าของปาล์มแต่กิ๊กเองก็เป็นเพื่อนผมด้วย
แล้วกิ๊กอะก็เป็นเพื่อนกับแฟนของผมก็คือแจง ค่ะ
ไปมีปัญหาทะเลาะกันกับพลอย
ซึ่งพลอยเนี่ยเป็นแฟนใหม่หรือเป็นภรรยาของปาล์มนั่นแหละ

เขาบอกว่าพอมีปากเสียงกันเสร็จแล้วปุ๊บ
เหมือนกับตัวทางด้านของผู้ตายเนี่ยนะคะในปาล์ม
ตามมาเคลียร์ปัญหาให้แฟนคนปัจจุบันตัวเอง
ก็ตามไปที่บ้านของแฟนเก่านะคะ
แล้วก็ไปเจอกับทั้งกิ๊กเองทั้งแจงเอง
ตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เคลียร์กันยังไงไม่รู้เรื่องแต่ตัวเขาอ้างแบบนี้นะ
เขาบอกว่าปาล์มตอนไปที่บ้านเอาปืนไปด้วย
ตอนนั้นเห็นเฮ้ยทำไมถึงเอาปืนมา

ตัวเขาเองก็เลยบอกเลยชักปืนออกมาเหมือนกัน

เพราะว่าเชื่อว่าถ้าไม่ยิงก่อนปาล์มก็ยิงเขาแน่

อ๋อคือเขาถือปืนมาด้วย ครับ
จี้ทุกคน มาถึงกับซองมันนี่ครับ
คือผมก็ไม่ได้ทำเปลือมันมันต้องแบบนั้น
เพื่อนเอาปืนโจ้เลยครับ ซึ่งก็ไม่รู้เร่งปืน เข้ามาถึงในบ้านไหมหรือ เข้ามาในบ้านเลยครับหน้าประตูเล็กเลยครับ เออเนี่ย

คุณผู้ชมพี่ปอคือเขาบอกว่าก็ปามาถึงเอาปืนมาแล้วบอกเดี๋ยวจะยิงให้หมดทั้งบ้าน อ่าคนตายพูด
ไม่ได้ อะ ใช่เขาก็เลยบอกว่าเออแบบนี้มันต้องป้องกันตัวไว้
ทีนี้ไปที่แจงหน่อยแจงก็คือแฟนของในหมู
ในหมูก็คือคนเสื้อน้ำเงินนะนะคน ก่อเหตุ ค่ะ
แจงว่ายังไงอะแจงบอกอะก็จริงอะยอมรับมีปากเสียงกัน
คือก็ออกรับแทนตัวกิ๊กด้วยกิ๊กที่เป็นเพื่อนสนิทอะ
นะคะก็พูดคุยกันปรากฏว่าคือจังหวะก่อนเกิดเหตุอะ
แจงเล่าแบบนี้คือพลอยที่เป็นแฟนของคนตาย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วบังเอิญมาปะมาเจอกัน
ก็มีปากเสียงพูดคุยกันแต่ก่อนหน้านี้ที่พลอยไปให้ข่าวว่า
แจงไปตบตีทำร้ายพลอยเนี่ยไม่จริง
อันนี้ขอปฏิเสธไม่ได้ทำเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มาเคลียร์มาเคลียร์ที่บ้านแหมแล้วถือปืนมาแบบนั้น
บอกจะยิงให้ตายหมดทั้งบ้านแฟนของเขาอะคือแฟนแจง
แจงบอกว่าแล้วหมูอะเขาก็เป็นห่วงไงค่ะ
ว่าเดี๋ยวมันเกิดเหตุไม่ดีขึ้นก็เลยชักปืนยิง
เอาจริงแฟนนุ่มไม่ตั้งใจจะหลบหนีนะ
คิดอยู่แล้วว่ายังไงจะมอบตัวแต่ขอกลับไปที่บ้านก่อน
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาทางด้านของในหมูมือยิงเนี่ยแหละค่ะ
ว่าฆ่าผู้อื่นแล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ

ส่วนอาวุธปืนนะคะ อ่าที่ผู้ตายถือมา
ตำรวจนะคะเขาบอกว่าสอบแล้วคือไปตรวจสอบ
มันหายไปจากจุดเกิดเหตุได้ยังไงล่ะ
ถ้ามันมีอาวุธปืนจริงตามที่ทุกคนกล่าว
อาวุธปืนของปาล์มก็ควรจะต้องตกอยู่ในที่เกิดเหตุจริงไหม อ่านั่น
แต่ตอนนี้หาไม่เจอค่ะ ค่ะ